ซึ่งเป็นคดีใหญ่ที่เราตามความคืบหน้ากันให้
กรณีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขาดวนปืนกัน
หลังจากที่ไปเที่ยวงานเทศกาลไหมนาโพที่บุรีรำ
คุณผู้ชมคือประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ก็เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีชื่อว่าน้องปอย
น้องอนาคตไกลแล้วน้องเนี่ยคือเป็นเด็กดีด้วย
กระสุนอันนั้นแหละค่ะไป ถาก
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยคือก่อนหน้านี้ไปรวบตัวมาได้แล้วสองคน
ผู้ชายคนแรกที่ลงมาจากรถเนี่ยตัวใหญ่ชื่อว่าในไก่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่านายแก๊ปนะคะอายุยี่สิบปีเป็นคนที่บอกว่าตัวเองใช้อาวุธปืน
ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองในการยิงแต่ผมยิงขึ้นฟ้านะ
ผมไม่ได้ยิงไปโดนน้องปอยจนกระทั่งน้องปอยเสียชีวิต
คือตอนนี้นายแก๊ปก็พยายามที่จะปฏิเสธอยู่แต่ถึงกระนั้นก็ตาม
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาในแก๊ปไปแล้วเจ็ดข้อหาหนักด้วยกันนะคะเจ็ดข้อหาหนักด้วยกัน
ส่วนในไก่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโดนไปสี่ข้อหาส่วนนี้ภาพค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวทั้งสองคนทั้งไก่และแก๊ป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งหมดสี่จุดหลักด้วยกัน
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ตัวในไก่เองคนที่บอกว่าเป็นคนลั่นไก่
ขนาดจุดสองสองออกไปแต่บอกว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้า
บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องปอยเพราะอะไร
เพราะว่ากระสุนที่ไปฝังหรือว่าไปอยู่ที่ตัวน้องปอย
ที่ตำรวจเก็บมาได้เนี่ยมันเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ทีนี้ภาระการพิสูจน์ก็เป็นหน้าที่ของนายแก๊ป
แก๊ปต้องไปหาปืนให้ได้ว่าปืนที่ตัวเองพกไปเนี่ย
เป็นขนาดปืนอาวุธไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองจริง
ส่วนตำรวจเองตำรวจก็ต้องไปตามมาให้ได้ทั้งหมด

ปืนที่ทั้งหมดใช้ในการก่อเหตุ
โดยเฉพาะปืนกระบอกที่มีการลั่นไกล
ไปโดนน้องปอยจนกระทั่งน้องปอยเสียชีวิต

ไม่น่าจะมีกระสุนปืนหรือว่ากระบอกปืนเนี่ย

เพราะตอนนี้น้องปอยเสียชีวิตหนึ่งคน

โดนกระสุนแบบไหนอย่างไรนะคะ
ทีนี้ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ
กล้องวงจรปิดมานะคะนี่ค่ะเห็นพฤติกรรมทั้งสองฝ่ายหมดเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่อยลำดับภาพตามเราไปนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดที่นำมายืนยันพฤติกรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ
เป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุนะคะกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มน้องปอย
คือกลุ่มน้องปอยคนเสียชีวิตนะคะแล้วก็เป็นฝั่งคนเจ็บด้วย
เข้ามากันก่อนสักประมาณสิบคันขี่มาก่อนค่ะ
จากนั้นกลุ่มของนายแก๊ปแล้วก็นายไก่คนก่อเหตุไล่ยิงตามมา

กลุ่มวัยรุ่นคาดว่าเป็นกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
มาเติมน้ำมันเนี่ยตรงจุดนี้แล้วมีอาวุธคือไม้เบสบอลพกมาด้วย
เนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงนะลงมานั่นน่ะ
นี่นะคะไม้เบสบอลลูกศรสีเขียวที่เราทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ
หลังจากนั้นอีกสักประมาณยี่สิบนาที
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถกลับมาเติมน้ำมันจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง
มีช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมมีช่วงหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เป็นวัยรุ่นเดินลงมากลางถนนถืออาวุธลักษณะอาวุธบางอย่าง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนมาเปิดเบาะรถ
แล้วอาวุธปืนอันนั้นใส่ไว้ในเบาะรถแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ภาพชุดนี้แหละค่ะที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการ
นำไปขยายผลต่อว่าสุดท้ายแล้ว
ใครกันแน่ที่เป็นคนลั่นไก่สังหารน้องปอยนะคะ

ทั้งสองคนที่ถูกจับกลุ่มตัวแล้วทั้งไก่และแก๊ป
มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แก๊ปเนี่ยโดนไปเจ็ดข้อหาส่วนนี้ไก่ค่ะไก่เนี่ยโดนไปสี่ข้อหานะคะ
ข้อหานักสุดคือร่วมฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องมีการขยายผลต่อไป
แล้วก็เอาผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาลงโทษตามกฎหมาย
ท้องที่ที่รับผิดชอบก็คือโรงพักนาโพนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องปอยค่ะคุณผู้ชม
งานศพของน้องปอยแน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนนักเรียน
มาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
โดยเฉพาะทุกคนค่ะให้กำลังใจคุณแม่ของน้องปอย
คุณพ่อของ น้องปอยซึ่งตอนนี้ ยังคงกักตัวอยู่ ที่ชลบุรีทุกคนเป็นห่วงลูกนะคะให้ ดู

ต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันแล้วก็คาดว่า
ไม่น่าจะสามารถมาร่วมงานชะพนักกิจศพของน้องได้
โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องปอยคุณสายฝนนะคะ
คือบอกว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้ว
แล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะอโหสิกรรมให้กับคนก่อเหตุ

น้องเขาก็ไปสบายแล้วเราก็ไม่ได้คิดแคบแค้นอะไรเขา
เราก็อยากให้คนร้ายเขารับสารภาพแล้วก็มากราบขอคำมาน้อง
แล้วก็ให้เขาไปตามกฎหมายอะค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหลัง
จากนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการขยายผลต่อไปนะคะ